ตึงตึงตึงได้ยินเสียงไม้กั้นรถไฟ อ่า อ๋อ
ไม้กั้นจะลงแค่ได้ยินเสียงต้องเป็นไง

ทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตาม

แต่อีกฝั่งนึงกระบะตู้ทึบ
คุณผู้ชมดูเองแล้วกันว่าเขาจอดหรือไม่จอดค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหม
จริงมอเตอร์ไซค์กับกระบะขาวเนี่ยเขาจอดนะ
แต่ฝั่งนั้นกระบะตู้ทึบไม่จอดไง

เนี่ยจะเห็นมอเตอร์ไซค์ถอยถอยถอยมานิดนึงด้วยนะ
ใช่แล้วจังหวะนี้คิดดูสิ
กระบะตู้ทึบหัวรถกับตู้ทึบน่ะแยกออกจากกันเลยนะ

ส่วนหัวรถมากวาดเอามอเตอร์ไซค์สองคันที่จอดอยู่อย่างนั้นนะคะ
คุณผู้ชมนี่เจ็บกันระนาวเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาที่ผ่านมา
นี่คือทางข้ามรถไฟถนนท้องคุ้งนะคะ

เนี่ย สภาพอยู่แบบนี้คุณผู้ชมโอ้โห
แล้วจากการตรวจสอบกระบะตู้ทึบที่ฝ่าไม้กั้นมาเสียหายทั้งคันเลยค่ะ
เห็นไหมหัวกับตัวตู้ทึบเนี่ยมันหลุดออกจากกันแบบนี้
แล้วกระบะคันขาวที่จอดอยู่หลังมอเตอร์ไซค์
ก็โดนตู้ทึบมาพุ่งเข้าใส่
นี่ดูสิป้ายที่บอกว่าหยุดนี่ก็เสียหาย
มอเตอร์ไซค์สองคันที่จอดอยู่ก็โดนหัวกระบะตู้ทึบเนี่ยมากวาด
ชนล้มไปสองคันเลยนะคะ
จริงว่าจริงตรงนั้นเนี่ยนะ

มีสัญญาณเตือนแล้วมีแผงกั้นปิดลงมา
แต่ว่าไม้กั้นเหมือนกับว่ามันไม่ได้ปิดยาว

คือมันยังมีช่องให้พ้นไปได้ยังให้ขับไปได้แบบนี้
แล้วตรงนี้แหละมันถือว่าเป็นช่องว่างที่คนฝ่าไม้กั้นกันมาเยอะ
กระบะตู้ทึบอันนี้ก็เป็นอีกคันนึงค่ะ

แล้วทั้งที่ฝั่งนี้เขาจอดรอแบบทำถูกตามแบบ
เออทำถูกตามกฎจราจรเลยนะ ครับ

แล้วเป็นยังไงรถไฟพุ่งชนรถตู้กระบะตู้ทึบก็เลยกระเด็นข้ามฝั่งมา
ชนมอเตอร์ไซค์สองคันแล้วก็ชนกระบะขาวคันนี้

หนึ่งในห้าเป็นพนักงานรถไฟ
โดนเศษกระจกอะทิ่มตาซ้าย ก็ถูกนำตัว ส่งโรงพยาบาล โอ้โฮ นี่ ไงคนนี้ไงโอ๊ย

เนี่ยค่ะทีนี้ถามคนขับกระบะตู้ทึบ
วัยรุ่นอายุสิบแปดปีเขาบอกว่าไงรู้ไหม
คือผมฝ่าแผงกั้นจริง
เฮ้ยแล้วจะฝ่าแผงกั้นทำไมอะน้อง ทำไมอะ

ผมคิดว่าไม้กั้นลงมาแต่รถไฟยังไม่มา
ขับรถส่งของ แล้วแล้วพี่คิดอย่างนี้ได้ยังไง ใช่
ก็นี่ไงพอคนขับกระบะตู้ทึบคิดแบบนี้
ก็เลยคิดว่าเออฝ่าแผงกั้นฝ่าไม้กั้นจู่รถไฟพุ่งมา
แล้วก็ทำให้รถเขากระเด็นข้ามฝั่งมาแบบนี้
แน่นอนค่ะเขาต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ครับ
ฟังชาวบ้านบ้าง ชาวบ้านบอกว่าหุ้ยแถวนี้นะ เออ
มีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนมันเป็นย่านชุมชน
แล้วคนก็ผ่านไปผ่านมาเยอะที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เพราะอะไรบ้างล่ะอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
สัญญาณเตือนรถไฟบางทีก็ขัดข้อง
อันนี้หนึ่งละสองไม้กั้นมันสั้น
สั้นจนมีคนฝ่าไม้กั้นประจำเลยอะค่ะฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะคะ
บ่อย แล้วแล้วช่วง
อยากได้ไม้ยาวกว่านี้หรือไงครับ อยากอยากได้ไม้

ไหมครับ ที่สั้นนี่เขาข้ามได้ เวลาเวลาขนาดขนาดไฟบอกคนยังข้ามเลยค่ะ ลงลงมาแล้วยังข้ามเลยค่ะป้าเห็นแล้วน่ากลัวป้าก็เลย ลง อ๋อลงมาแล้วยังข้ามเลย ไม่อยากได้ยาวๆนะ
คุณผู้ชมครับแต่เบิร์ตเห็นว่า

แต่ไอ้ไม้กั้นมันจะสั้นหรือยาว

คนขับรถมาเนี่ยแม้ไม้สั้นจะกั้นแต่ถ้ามันลงมาแล้วคุณต้องไม่ออกมา

เอออย่าฝืนนี่ต่างหากคือต้นเหตุ

นี่แหละครับจุดที่จิตสำนึกของการขับขี่เนี่ย

โอ้ที่ผมขึ้นขนาดนี้เพราะแล้วผมเมื่อกี้นะ
ถ้าโดนมอเตอร์ไซค์สองคันนั้นไปเต็มเขาจะเป็นยังไงล่ะชีวิตเขา

เนี่ยคันนี้เนี่ยผมเห็นใจเขามากเลยสองคันนี้
ค่ะ นี่ฟังชาวบ้านไปแล้วใช่ไหม ครับ
ทางผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ปิยะแจ่มจรัส
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเลยนะนี่คนนี้ผู้ใหญ่บ้าน
กำชับลูกบ้านเลยนะว่าจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วผู้ใหญ่รับปากว่าเดี๋ยวจะประสานกับทางเทศบาล
ประสานกับการรถไฟเดี๋ยวต้องช่วยกันหาแนวทางแก้ไขเพื่อความปลอดภัยว่าอะ
เรื่องไม้กั้นเสียบ่อยสัญญาณเสียบ่อยจะมีการมาตรวจสอบมาซ่อมบำรุงยังไงบ้าง
แล้วเรื่องของไม้กั้นที่ชาวบ้านเขาร้องขอมาเป็นไม้กั้นยาว
เดี๋ยวประสานต่อว่าหลังจากนี้จะทำจะเปลี่ยนจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะ